ระเอกหนุ่มคนนี้เจมส์จีรายุนั่นเองค่ะคือผู้
ชื่อก็เอ็นดูแล้วเพราะว่าน้องเจมส์เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ
พักหลังเนี่ยงานละครอาจจะไม่ได้เห็นติดตามกัน
แต่บอกเลยว่างานเพลงน้องไม่เงียบนะจ๊ะ

ของเจมส์จีรายุชื่อว่าสี่หมอค่ะประกอบไปด้วยห้าซิงเกิลนะ
แต่ละซิงเกิลเนี่ยเนื้อหาทำนองไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
แล้วก็ปล่อยมาสองเพลงแรกให้ฟังมาแล้วด้วยล่าสุดค่ะ
น้องเจมส์ส่งซิงเกิลชื่อว่าวางใจ วางใจนะ
มาให้ได้ฟังกันค่ะแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยน้องเจมส์ก็มาให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชน
ระบบซูมนะไม่ได้เจอกันหรอกนะฮะพูดคุยกันเรื่องงานเพลงที่เจ้าตัวบอกว่า
ตั้งใจจะทำอัลบั้มนี้แบบสุดเลยนะคะแต่ที่ต้องแอบแวะถามนิดนึง
คุณผู้ชมจำภาพนี้กันได้ป่ะภาพที่น้องเจมส์เนี่ยถอดเสื้อจนสะท้านใจ เอฟ ซี นี่ดู
น้องเจมส์เขาก็บอกเอาไว้ด้วยว่าภาพนี้จริงก็ไม่ได้มีอะไรมากพี่
ผมแค่อยู่บ้านเบื่อไม่รู้จะทำอะไรก็ทำอะไรล่ะฟิตหุ่นอยู่บ้าน
แล้วก็รู้สึกว่าเออลองถ่ายรูปดูซะหน่อย
ส่วนจะได้เห็นความแซ่บแบบนี้จากน้องเจมส์อีกหรือเปล่าไปฟังคำตอบของเจ้าตัวเลยค่ะ
ซิทอัพอะไรไปเรื่อยอย่างผมอะไรครับก็
สนุกสนุกครับไอ้เรื่องหุ่นนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะไป
ไหนแต่ว่า ในเบื้องต้นอยากให้สุขภาพแข็งแรงแหละเขาบอกว่าถูกแซวเรื่องหุ่นเยอะมากเลยเขินเขินไหม ก็ ก็มีเขินบ้างนะครับก็มีเขินบ้างเล็กน้อย เราจะมีโอกาสได้เห็นรูปแซ่บๆแบบนี้อีกไหมคะ
อ่า ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับก็น่าจะมีมั้งครับ
รอกดไลค์รูปแซ่บกันอยู่นะคะ
ช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ฟังผลงานเพลงของน้องเจมส์ไปก่อน
ส่วนละครเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ปล่อยให้รอนานเกินนะคะ
เจบอกว่าเรื่องกะรัดรัก
เล่นกับพี่แอนทองเนี่ยเดี๋ยวรอเจาะคิวแล้ว

รอติดตามน้องเจมส์กันได้เลยนะคะ

พี่แจ๊กกะลินก็เคลิ้มเลยนะคะ